นอกจากเรื่องของกระท่อมที่นิยมแล้วนะคะบางคนชอบทานใบชะพลู
แล้วทานเป็นแบบเมี่ยงคำ
เป็นอาหารว่างของคนไทย เมื่อวานเพิ่งทานเลยสารภาพ
ใช่ไหมคะคุณจะบอกอย่างนี้ว่าเมี่ยงคำเนี่ยดีมีประโยชน์
แต่ว่าเราต้องทานปริมาณเท่าไหร่ถึงจะดีนะคะ
เมี่ยงเอ่ยเมี่ยงคำหั่นวัตถุดิบไปเลย
มีขิงมีมะนาวมีมะพร้าวคั่วเยอะแยะมากมาย
ต้องบอกว่าเป็นอาหารว่างของชาวไทยที่ทานกันมานาน
มีส่วนประกอบของสมุนไพรมากมาย
หนึ่งคำเนี่ยให้รสชาติครบรสจริงว่าไหมคุณ
เปรี้ยวทั้งหวานทั้งเค็มทั้งเผ็ด

ประโยชน์ยังไงไปดูจากส่วนประกอบเลยนะคะ
อย่างแรกมะพร้าวคั่วค่ะจะบำรุงไขข้อและกระดูกนี่
หอมหน่อยนะคั่วดีกรอบสบายเลย
อย่างที่สองคือถั่วลิสงคั่วเหมือนกัน
ก็เป็นถั่วที่ให้โปรตีนแล้วก็ให้รสชาติมันนะคะ
บำรุงเส้นเอ็นแล้วก็ถือว่ามีประโยชน์ด้วย

เออถูกต้องแล้วไปดูต่อไปโปรตีนนี้มาจากอะไร
มาจากกุ้งแห้งค่ะกุ้งแห้งก็จะช่วยบำรุงผิวหนัง
มีโปรตีนมีแคลเซียมนะคะก็แล้วแต่เลือกสรรตัวใหญ่ตัวเล็ก
ก็แล้วแต่เรื่องของงบประมาณด้วยเหมือนกัน
ครับแล้วมาถึงที่ขาดไม่ได้คือชะพลูค่ะ ชะพู
ใบชะพลูมาพร้อมคู่กับขิงหัวหอมแล้วก็พริก
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นสมุนไพรให้รสเผ็ดร้อน
ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกป้องกันอาการท้องอืดท้องเฟ้อ
ช่วยย่อยอาหารแก้ขึ้นไส้อาเจียนเสริมธาตุลมธาตุไฟ
และลดน้ำตาลในเลือดสรรพคุณดีงามมาก
ยังมีอีกนะ มะนาวค่ะแล้วทานทั้งเปลือกด้วยนะ
ขาดไม่ได้เลย ใช่ มันขมเปรี้ยวหน่อย
รสเปรี้ยวขมเนี่ยช่วยขับเสมหะบรรเทาอาการไอ
ช่วยให้ชุ่มคอแล้วก็เสริมธาตุน้ำในร่างกาย อีกอย่างหนึ่ง ค่ะ
หอมแดงแก้หวัดนะคะกินหอมแดงนี่ช่วยได้แล้วกินสดๆบางคนอาจจะรู้สึกเผ็ดๆหรือกลิ่นของมันหน่อยแต่กินเคล้ากันเข้าไปหลายๆอย่างรสชาติดีหั่นหน่อยหั่นหน่อย อย่าไปกินทั้งหัวนะถ้าคุณไม่ถนัดอะ เออหั่น หน่อยก็ดี ใครเขากินทั้งหัว
ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งคือน้ำจิ้มนะคะ
น้ำจิ้มน้ำตาลเคี่ยวนี่แหละนะคะแล้วแต่สูตรเหมือนกันนะ
ก็จะให้รสหวานเค็มช่วยบำรุงธาตุดินในร่างกาย
เพิ่มพละกำลังแต่แนะนำแบบนี้ทางคุณหมอน่ะนะคะ
เขาบอกว่าให้ทานสักประมาณห้าคำ
คำเนี่ยจะให้แคลอรี่ประมาณสองร้อยกิโลแคลอรี่

ใช่ค่ะแต่ว่าบางคนเพลินนะฮะ

ฉันไม่นับอะไรทั้งนั้นนะคะอร่อยก็ทานค่ะเมื่อวานนี้โห

แต่ว่ามันไม่อิ่มค่ะ